ต้องเข้าใจก่อนว่าบทบาทของผู้ว่าราชการจังหวัด

แต่ถ้าในอนาคตมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ย

ก็อย่าลืมว่าบ้านเมืองจะต้องต้องอยู่

มันจะต้องใช้กติกาใช้กฎหมายใช้ระเบียบ

ถ้าหากว่าในจังหวัดอื่นๆ
จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าบ้างนะ
กระแสเรียกร้องให้ประเทศไทย
มีการเลือกผู้ว่าราชการจังหวัด

ช่วงนี้ก็แถวศรีสะเกษก็มีความชุ่มฉ่ำนะครับ

ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับ

ก็อย่าลืมว่าบ้านเมืองจะต้องต้องอยู่

มาตุภูมิจะต้องมีความมั่นคง

มันจะต้องใช้กติกาใช้กฎหมายใช้ระเบียบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของบทบาทผู้ว่าการจังหวัด

ที่นี่เราก็ใช้คำว่า สุขเสมอ

แล้วก็ให้มีสุขเฉลี่ยกันขึ้นมา

กันที่ศรีสะเกษมาดูแลกัน
เช่นโครงการ ซ่อมสร้างบ้าน
ให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส

เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของผู้ว่าการจังหวัดก็คือการการบริหารจัดการ
การบูรณาการการแก้ไขปัญหา ในทุกมิตินะครับ
นี่คือสิ่งที่เราอาณาเขต ประมาณห้าล้านไร่
นี่คือสิ่งนี้ที่เรามีความต่าง
แล้วจะต้องมีทั้งศาสตร์และศิลป์ในการทำงานครับ
แล้วข้อขัดแย้งมีประเด็นว่าแบบราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยมักจะมีความขัดแย้งกับส่วนท้องถิ่นท่านมอง ประเด็นครับ

ครับเพราะว่าต้องดูที่หน้าที่อำนาจเรา
เราก็ทำหน้าที่บทบาทของเราตามบทบาทหน้าที่ของเราเนี่ยสองร้อยกว่าแห่งเนี่ยจะไปขัดแย้งกับทางท้องถิ่นเนี่ยจะไม่ค่อยมี
ยกตัวอย่างเช่นการซื้อจ้างในจังหวัดเองก็คือไม่อยากจะให้ใครผิดกฎกติกาอะไรต่างๆเราก็มีทีมเขาเรียกว่าคลินิกในการที่จะช่วยก็มีทีมคลังทีมโยธาทีมอะไรต่างๆเนี่ยทางท้องถิ่นติดปัญหาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราก็หน่วยงานทางเทคนิคทางวิชาการของเราก็จะช่วยเสริมแล้วก็มีการให้ความรู้เนี่ยเราเราเกื้อกูลกันอย่าง
ผมได้ยินเสียงเหมือนเหมือนท่านพูดสำเนียงอีสานได้
ผมเกิดที่ยโสธรศรีสะเกษค่อนข้างจะอยู่นาน เพราะว่า ความที่คือนานนี่คือคืออยู่ในหลายตำแหน่ง
เคยเป็นปลัดอำเภอเป็นนายอำเภอ เป็นปลัดจังหวัดเป็นรองผู้ว่าที่นี่
แล้วขึ้นไปเป็นผู้ว่าแพร่กับผู้ว่าอุดร

เราก็มีโอกาสได้รู้จักผู้คน
ที่สมัยก่อนๆแล้วทำงานร่วมกัน
แล้วก็ดู ศักยภาพของเมือง

แล้วก็จากอันดับที่ท้ายๆของตาราง
แต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าศรีสะเกษเนี่ยสามอันดับสุดท้ายจน
ตอนนี้เราขึ้นมาเป็นอันดับที่ห้าสิบกว่าแล้ว
การที่เราได้เป็นเมือง sport city
หนึ่งในหกจังหวัดแรกของประเทศไทย
เพราะฉะนั้นเราก็เอากีฬาเป็นเศรษฐกิจ

เสื้อโลออลอะไรต่างนานาที่

ล่าสุดนี่ก็ ทีมชาติไทยก็มาเตะที่นี่
คนก็อุ่นหนาฝาคั่งเลย
นะครับแล้วก็เรามีมหาวิทยาลัยกีฬา นะครับ

แล้วก็เรามีโครงสร้างด้านการกีฬาเนี่ย

เมื่อนักกีฬามาคนท่องเที่ยวมานะครับ
แล้วก็โรงแรมสถานประกอบการ

ก็มาอุทิศให้บางท่านก็มาเป็นกรรมการกาชาด
เพื่อที่จะเป็นหลักเป็นชัยให้กับพวกเรานะครับที่จะ ดูแลคือ

นะครับก็ไป เรียนรู้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อย
แล้วก็สามารถที่จะที่จะขยับขยับ

เพราะว่ามันมีโครงสร้างของของการจัดองค์กร

ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของชาวศรีสะเกษ
เราก็ได้ บ้านที่จะให้พี่น้องของพวกเรา
ได้อยู่อาศัยที่มั่นคง ขึ้นมา เรียกว่า

ในเฉพาะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใด

ส่วนกลางส่วนภูมิภาคมีทั้ง มีความเป็นชายแดนมีทั้งเป็นชนบท
คนไม่มีบ้านอยู่ที่จะต้องดูแลแม้กระทั่งเรื่องการกินการอยู่
เรื่องการเจ็บการป่วยเหมือนกับที่วาระของพวกเราเนี่ย
เรื่องของ อะไรที่จะต้องสามารถที่มองทั้งระบบแล้วผูกขึ้นมาเป็น agenda
แล้วทุกคนร่วมกันโจมตีร่วมกันทำงานร่วมกันแก้ไขปัญหาร่วมกัน
นี่คือสิ่งนี้ที่เรามีความต่างเราจะต้องมีทั้งศาสตร์และศิลป์ในการทำงาน